ขณะเดียวกันวันนี้มีการประชุมพักพลังประชารัฐนะครับ
พรรคพลังประชารัฐแกนนำรัฐบาลนะครับ
ที่เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
แล้วให้เลือกกันในที่ประชุมรัฐสภานะครับ

มีมติ สาม ข้อครับที่ประชุมพรรคพลังประชารัฐนะครับ

อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
มุ่งมั่นให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
สนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านกระบวนการรัฐสภา
แต่การแก้ไขจะต้องไม่กระทบหมวดหนึ่งและหมวดสอง
ที่เป็นหมวดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ
โดยยืนยันว่าสอสอและสมาชิกพักจะยืนหยัดเคียงข้างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ให้ทำงานรับใช้คนไทยทุกคนในตำแหน่งนายรัฐมนตรีต่อไป
แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้ฟันฝ่าวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้นะครับ
พลังประชารัฐยังขอให้สมาชิกพักและสอสอทุกคน

แล้วก็สามารถจัดกิจกรรมในพื้นที่ของตัวเองได้
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
เพื่อให้ผู้ที่มีความเห็นต่างอีกฝ่าย
ได้เห็นว่ายังมีคนอีกจำนวนมากที่รัก
และพร้อมปกป้องสถาบัน
นายสันหพจน์สุขศรีเมืองรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐ
บอกว่าแม้ว่าจะมีการให้ออกมา
จัดกิจกรรมแสดงออกกันได้ของพักพลังประชารัฐ
แต่จะไม่มีกลุ่มมวลชนออกมาปะทะกันอย่างแน่นอน
เพราะส่วนใหญ่ผู้ชุมนุมที่สวมเสื้อสีเหลืองออกมา

แล้วก็ผ่านการชุมนุมมาหลายครั้งหลายหน
เว้นแต่จะมีคนที่ต้องการสร้างสถานการณ์เท่านั้น
นายอนุชานาคาสัยเลขาธิการภักดิ์พลังประชารัฐ
ยืนยันว่าพักพลังประชารัฐมีจุดยืนอย่างแน่วแน่

เอาไว้ให้ครบวาระสี่ปีก่อน

พร้อมกับเห็นว่าสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้จะบานปลายหรือไม่
ขึ้นอยู่กับผู้ชุมนุมไม่ใช่ขึ้นอยู่กับรัฐบาล
แต่เชื่อว่าไม่มีใครอยากให้บานปลาย
เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเข้ามาใช้กลไกของสภาในการที่จะแก้ปัญหา
เพราะหากไม่เชื่อมั่นในระบบรัฐสภาไม่ยึดตามระบอบประชาธิปไตย
ก็ไม่รู้ประเทศจะยึดอะไร
แล้วก็ใช้เวทีที่ถูกต้องตามระบอบประชาธิปไตยก็คือรัฐสภา
มาพูดคุยกันมาปรึกษาหารือกันมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่แตกต่างมาสู่ข้อยุติ
ถ้าเราไม่เชื่อมั่นในสภาเราไม่เชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตย
ผมก็คิดว่า ไม่รู้เราจะไปเชื่อมั่นอะไร
ถ้าทุกคนบอกว่าอยู่ในระบอบประชาธิปไตยก็ต้องฟังความคิดเห็นที่แตกต่างเราก็ฟัง ความคิดเห็นที่แตกต่างก็ไปสู่การพูดคุยนี่คือธรรมดาเลยครับประชาธิปไตยธรรมดาเลยครับเบสิกเลยครับ วันนี้ท่าที
จากพรรคพลังประชารัฐก็ชัดเจนนะฮะทีนี้ก็ต้องรอฟังทางฝั่งผู้ชุมค่ะ